สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ
เอาละกลับมาเจอกันวันฝนตก ฝนตกอากาศต้องยอมรับพรำๆมันน่านอนเนาะ
แต่มันก็จะดูแบบ มันไม่ตกหนักก็โอเคแล้วไงลูก
โอ้โหวันนี้ฟ้าเปรี้ยงไฟตกอยู่สามรอบอะพี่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

พระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระพระ

ส่วนภาคกลางค่ะก็จะมีจังหวัดนครนายกอำเภอเมืองบ้านนาปากพีแล้วก็องครักษ์
ถ้าปราจีนบุรีก็จะมีที่อำเภอศรีมหาโพนะคะ
จังหวัดอ่างทองอำเภอป่าโมกกับวิเศษชายชาญ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอำเภอเสนาผักไห่บางบานบางไทร
พระนครศรีอยุธยาบางปะหันบางปะอินท่าเรือนครหลวง
คือตอนนี้ต้องบอกว่าอายุทยาเองน้ำท่วมไปแปดอำเภอ
ยังไม่นี่ยังไม่คืบหน้ายังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์ด้วยความที่ฝนมันตกอย่างต่อเนื่องด้วย
ประจวบกับมีช่วงที่น้ำทะเลหนุนน้ำเจ้าพญาเยอะ
ก็ท่วมบ้านเรือนเลย
เข้าไปในพื้นที่ไม่ได้ก็ต้องใช้เรือกันเลยนะคะ
ณวันนี้เราก็ที่พยายามก้มหน้าก้มตาอยู่กำลังดูระดับแม่น้ำโขง
บอกระดับแม่น้ำโขงสูงเป็นประวัติการเนี่ย
โอเคล่ะเรื่องจากส่วนหนึ่งที่ประเทศลาวไม่เกี่ยวกับจีนเลย

คือประเทศเราที่ไซยบุรีเนี่ยเขาต้องพร่องน้ำออกมา
เขื่อนชายบุรีเนี่ยเนื่องจากลาวเนี่ยได้รับมรสุมค่อนข้างจะเยอะ
เขาบอกว่าสูงเป็นประวัติการแม่น้ำโขงนะฮะตอนนี้
เขื่อนจากจีนแต่ทั้งหมดเนี่ย
มันเกิดจากฝนฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวอีสาน
อีสานใต้ก็หนักถูกต้องไหม

เหนือไม่ค่อยเท่าไหร่เธอฉันเพิ่งกลับมา

นี่เขาบอกว่าไม่ตรงเข้าไทยนะคะ
แต่ว่าจะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกมากขึ้น
ในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ

มีการระบายน้ำไปแตะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาทีแล้ว
ก็ต้องเตือนสี่จังหวัดพื้นที่รุ่มต่ำ
ที่จะเตรียมรับมือกับน้ำ
ที่จะมาอย่างมากทีเดียวนะคะ

นี่ค่ะล่าสุดมีปากช่องฝนตกหนักมากค่ะที่แจ้ง
มาในโซเชียลนะคะ ค่ะ วันนี้ตกกันเยอะทีเดียวคุณผู้ชม แต่ละพื้นที่ให้ส่งมาพูดคุยกับเราหน่อยนะฮะ
อยากจะตอบตอบโต้กับพวกคุณเหมือนกันว่าแต่ละจังหวัดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
เหนือใต้อีสานออกตกอืมเป็นยังไงกรุงเทพของเราเนี่ย
เราก็เจอน้ำกันพอสมควรเนาะ สามสิบเอ็ดสิงหาถึงสามกันยายนเนี่ยค่ะ
ก็คือจะทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกหนักบางแห่งอยู่นะคะส่วนช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ห้า
กันยายนก็จะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็จะทำให้ประเทศไทยของเราก็มีฝนตกอยู่ดีค่ะ
ก็คือไล่ต่อกันไปเลยตั้งแต่เนี่ยช่วงนี้ไปจนถึงประมาณสักวันที่ห้ากันยายนเลยค่ะ นะฮะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเจ็ดวันข้างหน้าติดตามสถานการณ์น้ำซึ่งวันนี้
มีการพูดถึงถ้าสมมุติเราดูกันจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณสรยุทธ์หรืออะไร
ก็พูดถึงว่าเฮ้ย อีกไม่กี่ปีเราจะต้องย้ายเมืองหลวงกันแล้วจริงเหรอ
แต่ตัวฉันเองนะฉันคิดว่ายังไงอีกหน่อยมันก็ต้องมีเทคโนโลยีเธอ
มันจะต้องมีวิธีแก้ไม่ต้องย้ายหรอก บ้านเพิ่งทุบ
เข้าใจไม่มีเทคโนโลยีแก้แต่คนของเราจะเอามาหรือเปล่าสิ
คือวันนี้มีหลายคนพูดถึงแต่ว่าเฮ้ยเราจะต้องย้ายเมืองหลวงน้ำจะท่วม
แล้วแน่นอนวันนี้มีนักวิชาการหลายคนบอกว่ามันมีโอกาสท่วมเหมือนสิบกว่าปีที่ผ่านมา
อาจารย์เสรีค่ะเขาว่ายังไงคะอาจารย์เสรีสุภาทิศนะคะ
ท่านบอกบอกว่ากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยไทยจะมีฝนตกหนักมากขึ้นซึ่งกรมอุตุเองก็คาดการณ์ว่าพายุเนี่ยจะเข้าไทย สองถึงสาม ลูก
หลังจากนี้ก็อาจจะมีโอกาสเป็นฝนในรอบร้อยปีอย่างของที่โซเกาหลีเป็นฝนในรอบแปดสิบปี

เพราะถ้าตอนนี้เราสังเกตสถานการณ์น้ำในโลกของเราเนี่ย
หลายที่อย่างปากีสถานเองค่ะ

ที่แบบถูกน้ำท่วมแล้วท่วมสูงมากอะค่ะ

ตอนนั้นเราทำแล้วมากันยังไงวะ

จะมีรถรถทหารที่สูงคอยรับส่งตามจุด
นั่งรถทหาร ฉันจำได้ว่าฉันนั่งเรือออกมาจากบ้านแล้วเดินขึ้นสะพานลอยมา ใช่แล้วก็จะมีรถทหารตามจุดที่รถสูงสูงอะ
เพราะฉะนั้นคำถามเอาอย่างนี้ดีกว่า คำถามคำถามหนึ่งที่คนถามกันตอนนี้คือ
สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่เหมือนปีห้าสี่เนี่ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม
เขาบอกเลยครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงท่านบอกอย่างนี้นะฮะเออ
คุณอะไรนะฮะคุณเสรีสุภาทิศพอศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
และภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็คณะกรรมการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
จริงต้องบอกอาจารย์เสรีนี่พูดตั้งแต่ปีห้าสี่ท่านเป็นคนพูดมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าน้ำจะมา
เพราะฉะนั้นอาจารย์เสรีบอกว่าแต่ลักษณะการท่วมแตกต่างจากปีห้าสี่อืมค่ะ
ที่มาเร็วจากน้ำหลากแล้วก็ระบายเขื่อนใหญ่ตอนปีห้าสี่นี่คือน้ำมันจะมาเร็วเพราะอะไรคะ
มันจะระบายจากเราไม่ได้ปล่อยไม่ได้พร่องน้ำ
ตอนนั้นที่เขาบอกว่าใครถือกุญแจใครถือกุญแจจำได้ไหม
โทษกันไปโทษมาตอนนั้นรัฐบาลยิ่งรักเพิ่งเข้ามาพอดีเลยก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คือยังไง
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันแตกต่างตอนนั้นคือเราไม่ได้ระบายน้ำจากเขื่อนใหญ่แต่ปีเนี้ยตลอดระยะเวลาทั้งปีเรารู้ว่าเป็นเออ
เป็นแบบว่าปรากฏการณ์ลานียา ซึ่งฝนจะเยอะก็มีการระบายน้ำพร่องน้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะ
ซึ่งในข่าวใส่ไข่ของเราก็เคยอ่านข่าวตลอดว่ามีเดี๋ยวเราจะพร่องน้ำนะเดี๋ยวจะพร่องน้ำนะ
เพราะฉะนั้นลักษณะการท่วมเนี่ยแตกต่างปีห้าสี่แน่นอนที่มาเร็วปีห้าสี่เนี่ยมาเร็ว
น้ำหลากแล้วก็ระบายเขื่อนใหญ่มาจากน้ำฝนนะฮะปีเนี้ยถ้าจะท่วมคุณฟังนะฮะ
ถ้าจะท่วมเหมือนปีห้าสี่มันจะมาจากน้ำฝนแนวพายุเข้าอาจจะเลื่อนมาภาคกลาง
ทำให้น้ำเนี่ยเต็มทุ่งจนล้นเข้ามาท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ
ก็คือ พายุจะเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่แบบภาคกลาง มีโอกาสเป็นไปได้ไหม
น้ำก็มีโอกาสจะท่วมมาถึงกรุงเทพมหานครถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำฝนมันมากนะคะ
ที่อาจารย์บอก เพราะว่า นี่แหละน้ำมันเอ่อมาเขื่อนป่าศักดิ์เนี่ย
น้ำเต็มเขื่อนนะคะระบายน้ำลงมาทางฝั่งตะวันออก
ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเอ่อล้นถึงคลองรังสิตนะคะแล้วก็ส่วนทางฝั่งตะวันตก
น้ำล้นคลองพญาบันลือเมื่อไหร่ให้คนกรุงเทพเตรียมตัวไว้เลย
บอกว่า ต้องรีบป้องกันตัวแล้วอันนั้นอะ ว่าท่วมแน่
มันอาจจะมาแล้วล่ะอืมเอาอย่างงี้พื้นที่กรุงเทพมหานครของเรา
ซึ่งเป็นถือจุดไข่แดงของประเทศพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
พื้นที่หน่วงน้ำมีน้อยนะครับภาครัฐอาจจะต้องทำความเข้าใจล่วงหน้าว่า
พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยมันจะสูงประมาณสักเมตรหนึ่ง
อืมเขาว่าอาจารย์ก็ว่าอย่างนั้นเลยสูงประมาณสักเมตรหนึ่ง
คือถ้าเขื่อนป่าศักดิ์ที่น้องบอกวันนี้เราจะต้องจับตามองที่เขื่อนป่าศักดิ
ชลสิทธิ์ถูกต้องไหมคะถ้าเขื่อนป่าศักดิ์น้ำเต็มเขื่อน
ระบายน้ำลงมาภาคตะวันออกน้ำเนี่ยมันก็จะเอ่อล้นมาถึงคลองรังสิต
ที่น้องบอกคลองรังสิตนี่เตรียมเก็บของแล้วเตรียมเก็บของเลย
มันก็จะล้นนะฮะคลองพญาบรรลือเมื่อไหร่เตรียมตัว ท่วมแน่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์การอนาชาติเขามีการพูดอย่างนี้
การอนาชาติเขามีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกนะฮะ
ทำแผนที่ไว้เลยว่าเป็นไปได้หรือแต่อันนี้คือฉันก็เห็นว่าเขาทำแผนที่ว่า
ญี่ปุ่นก็จะหายบาหลีก็จะหายประเทศที่เป็นเกาะเกาะจะหาย
เขาบอกพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยพบว่า
สองพันหนึ่งร้อย แต่เรา

อีกเจ็ดสิบแปด ประมาณเจ็ดรุ่นรุ่นลูก พี่ จอฉันตายแล้วล่ะ

ลูกหลานอาจจะสตาร์ฟแม่ไว้

เด็กจากอเมริกาอาจจะเอาเทคโนโลยีมาสตาร์ฟแม่ไว้

จริงมีหลายประเทศนะที่เขาพยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้
เรื่องของน้ำที่แบบว่าจะจมแผ่นดินเราไปอย่างนี้ค่ะ
ก็มีการบอกว่าทำเขื่อนปิดให้หมดหรืออะไรยังไงอย่างนี้
ก็ต้องดูว่าของไทยเราเองเนี่ยเรื่องระบบการจัดการน้ำ
หลังจากนี้ต่อไปในอีกสักสามสิบปีเนี่ยจะเป็นยังไง
คือมันต้องทำแล้วแหละเพราะว่าเวลามันจัดการน้ำทีนึง
มันไม่ใช่ระยะเวลาแค่แบบแป๊บแล้วมันเห็นผล
มันต้องใช้เวลาทำนานด้วยงบประมาณอะไรหลายอย่างอีกมากมาย

พรุ่งนี้ก่อนไหมแม่หนึ่งกันยาไม่ไหวแล้วไม่มีตังค์แล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องพูดยังทันอยู่ใช่ไหมลูก

ไม่ล่มเนอะระบบไม่ล่มหรอกอืมพรุ่งนี้เตรียมใจนะฮะ
โซล่าเซลล์ของฉันตอนนี้อู้ฉันให้ ช่างมาเช็ค สุดฤทธิ์แบบ แล้วก็ดวงซวยก๊าซหุง ต้ม
ก็มันไม่มีแดดแล้วกูจะเอา อ๋อช่วงนี้ฝนตกตลอด
ก่อนถึงคศสองพันหนึ่งร้อยแม่เอาสองพันยี่สิบสองก่อน วัน
วันค่าไฟขึ้นอุตส่าห์ติดโซล่าเซลล์ไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วมันไม่มีแดดอะ
แก๊สก็จะขึ้นอีกแม่พรุ่งนี้อะ พรุ่งนี้หนึ่งกันยายนนะ
จะมีการปรับขึ้นราคาเริ่มจากค่าไฟก่อน
พรุ่งนี้หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปคุณเปิดแอร์เปิดทีวีเปิดตู้เย็นเปิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วยนะฮะ
เมื่อวานนี้เราก็รอว่าประชุมคอลโมเนี่ยจะมีการนำเรื่องนี้เข้าไปไหมยังไม่มีคำตอบค่ะ
คำตอบออกมาเลย จริงก็มีมีการบอกบอกว่าจริงๆค่าไฟปกติเนี่ยเวลาเราจะจ่ายเราจะจ่ายช่วงประมาณสักปลายเดือน
ก็คือยังมีเวลาช่วงต้นเดือนกันยาอยู่ว่าจะหางบมาจากไหนที่แบบแปดพันล้าน

เมื่อวานยังไม่มีคำตอบเลยนะฮะขนาดเดียวกัน
แก๊สหุงต้มทอดไข่เจียวทอดไข่ดาวผัดกะเพราผัดผักทอดปลาทู
พรุ่งนี้จะขอขยับขึ้นราคากิโลกรัมละหนึ่งบาท
ส่งผลให้ราคาพุ่งแล้วนะฮะจากเมื่อก่อนแล้วเมื่อสองปีก่อน
ซื้ออยู่ที่สองร้อยสามร้อยกว่าบาทต่อถัง
บัตรนาวสิบถังสิบห้ากิโลที่เราไว้ตามบ้านกันอะ สี่ร้อยแปดบาทต่อถัง
ทำสถิตินะฮะสูงเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย
โดยการขึ้นราคาดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี
อันนี้ไม่ใช่ขึ้นครั้งสุดท้ายนะจะ ขึ้นไปเรื่อยเดือนละหนึ่งบาท ค่ะ
หรือสิบห้าบาทต่อถังอีกสามเดือน
เพราะฉะนั้นต่อถังภายในสามเดือนนี้ก็จะสี่สิบห้าบาท
เริ่มกรกฎาถึงกันยาก็น่าจะจบเดือนหน้าแล้วล่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับเราแหมคนชื่นชมพี่ศรีแล้ว

เรื่องนี้คนอยากให้ร้อง ร้องเลยค่ะ ถูกต้อง
พี่ศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ร่วมกับเครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะต้องไปขอรบทรงชาติแล้ว
ทีมงานหมุนใหญ่เลยค่ะโอเคลงชาติก่อนนะคะ
สวัสดีกัญชัยกำเนิด พลอย สวัสดีครับฝนตกนะครับสวัสดีคุณผู้ชมครับค่ะพี่หนุ่ม
รถติดมากมากจริงพรุ่งนี้แหละแม่เธอมาวันของขึ้นพอดีเลย
ทำไมไฟขึ้นของ

ลูกคุณของขึ้น เมื่อกี้เห็นตบโต๊ะอยู่นะตอนพัก ฮะ ไม่ใช่ ไม่วันนี้คุณเขาดีใจเธอ พี่ศรีวันนี้คนเชียร์คุณศรีสุวรรณจันยา

ปกติจะไปร้องการเมืองร้องหนุนร้องนี่ยุบพักนู่นยุบพักนี่

เขาบอกว่านานทีพี่ศรีสุวรรณจัญญาจะมีคนชื่นชมสักทีหนึ่ง
วันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยนะฮะ
เขาก็จะไปร่วมมือกับเครือข่ายประชาชนปกป้องประเทศเนี่ยนะ

ก็จะไปยื่นฟ้องคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เขาจะไปยื่นต่อสารปกครองคุณหนุ่มเพื่อขอให้ศาลเนี่ย
เนื่องจากประชาชนทั้งหมดเนี่ยกำลังเดือดร้อน มันเดือดร้อนจริง
เห็นไหมนี่พี่ศรีนะ
กากเห็นไหมเขี้ยวงงเห็นไหม ไม่แต่ฉัน
ดีนะที่เครื่องเครื่องฟอกอากาศช่วยชีวิตฉัน
เพราะถือเป็นอัตราค่าไฟฟ้าที่สูงสุดตั้งแต่เรียกเก็บมาเลยมันเป็นการผลักภาระให้ประชาชน
ประชาชนจะต้องจ่ายภาษีอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างเรามีแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้ว
เราจ่ายภาษีมันเหมือนกับผลักภาระให้ประชาชนทั้งหมดเลยเขาว่าอย่างนั้นสงสารพ่อแม่พี่น้องเถอะ
สงสารทุกครัวเรือนเถอะนะแล้วก็จริงแล้วเนี่ยวันนี้อยากให้ร่วมกันรับผิดชอบอย่างไม่ละอาย
ที่เปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าขายกฟผก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตถูกต้องไหม
ตอนนั้นเราบอกว่าให้เอกชนทั้งหลายตอนนั้นที่คนเข้าไปวิ่งสัมปทานกันเธอจำได้ไหม
สัมประธานที่แบบอยากจะได้เป็นผลิตไฟฟ้าส่งส่งส่งการไฟฟ้า นะ เออแล้วไงครับ
เขาบอกอันนั้นมันทำให้ผิดผิดเพราะอะไร มันทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีกำลังผลิตไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ย
เมกะวัตต์แต่ปรากฏว่ามีการใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศเนี่ยไม่ถึง สามหมื่น เมกะวัตต์
คือเหมือนไปรับซื้อเข้ามาแล้วอะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีไฟฟ้าสำรองเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
คือเหลืออยู่โดยระบบสากลเนี่ยกำหนดที่มีไฟฟ้าสำรองจริงแล้วประเทศทุกประเทศเนี่ยสากลเลยนะ
เขาบอกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้วเขาว่าอย่างนั้นทางสมาคมเครือข่ายจึงไม่อาจปล่อยให้กกพนะฮะ
ใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนเลยนำความมาฟ้องต่อสารปกครอง
โอ้โหคนก็เลยปรบมือให้คุณศรีสุวรรณวันนี้
นี่แหละ คนรอเรื่องนี้เลย
ตั้งแต่เริ่มแรกแรกมาของเรื่องของที่บอกว่าจะมีการขึ้นค่าไฟมาช่วงเดือนนั้นโอ้โหคนก็บอกว่าทำไมพี่ศรีไม่ออกมาร้องเรื่องนี้

เนาะปรบมือ แต่พรุ่งนี้แหละ

มันขึ้นพรุ่งนี้ขึ้นก่อนใช่ไหม เขามีขึ้น

ถูกภาษีความหวานภาษีความเค็ม

ต่อไปนี้มีภาษีน้ำตาลภาษีอะไรทุกอย่างขึ้นหมดแล้วนะ

เอ้าก็ ความเค็มมันก็มาพร้อมกันอันนี้เนาะเขารักประชาชน

เอาเรื่องนี้ก่อนเหรอเอาเรื่องเอาเรื่องพี่หนุ่มก่อนไหม

เวลาฉันอยู่คอนโดฉันจะกลัวไหม

ช่างซ่อมบำรุงของทางคอนโดเอง

เรื่องมันก็เป็นเรื่องที่มันก็ใหญ่โตขึ้นมา

คือเขาพยายามจะไปล่วงละเมิด

ช่างของคอนโดเนี่ยก็ขึ้นมาด้วยในลิฟต์

มันจะมีภาพจับได้ว่าช่างเนี่ยนะฮะหยอกล้อหยอกเอิญกับผู้หญิงคนนี้อะเรามีภาพไหม
เห็นไหมเฟียสยืนนะมันต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บก็เดินตามกันออกไป

แก๊กเห็นไหมล่ะเออ

เสร็จปุ๊บปรากฏน้ำก็ไม่ได้อยากจะยินยอมนะ

หลังจากนั้นน้ำก็พยายามกดโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา

พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับโบกไม้โบกมือแต่สุดท้าย
นะแล้วพยายามดึงน้ำเนี่ยเข้าไปในห้องบอกว่านี่สิมามา เข้ามา เนี่ยพยายามดึงเข้าไปเห็นไหม ดึงตัวเข้าไปปรากฏสักพักหนึ่งครับเพื่อนของน้ำซึ่งเป็นผู้ชายเขาเดินขึ้นมาตามหา เขาก็เดินตามไปถึงห้องจนกระทั่งไปเจอนะครับ มา นี่มานี่ ค่ะ
ปรากฏว่าในเฟียสเนี่ยก็เลยเดินออกมาจากห้องพอดีแล้วมาจ้าเอกัน
อืม เนี่ยนะฮะอ่าเนี่ยเขาชี้เลยห้องนี้นะ
นี่คือเพื่อนของน้ำเอาออกมาพอดีนี่เห็นไหม เออบอกเฮ้ยมึงยังไงวะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ เสร็จปุ๊บเฟียสก็ลงไป เรื่องมันเหมือนไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหม ปรากฏหลังจากนั้น พี่สาวของน้ำครับ ค่ะ
ชื่อว่าสุนันทา ไปพบกับทางร้อยตำรวจเอกโกวิทศรีนินทานะครับ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่บางบัวทองเอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
แต่เนี่ยแหละฮะ ที่นางสาวน้ำนามสมมุติเนี่ย จะถูกชายคนนี้คือเฟียสเนี่ยนะฮะ
ล่วงละเมิดพยายามลากเข้าไปในห้องเอาไปแจ้งความครับบอกว่า
ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ เพราะว่าช่างคนนี้เนี่ยนะครับ
พยายามที่จะไปเหมือนกับไปดึงน้องสาวเขาเนี่ยเข้าไปในห้องแล้วไปล่วงละเมิด
เนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ ทางทีมข่าวเนี่ย
ก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ กับทางฝั่งของเนี่ยชายคนนี้
คือเฟียสไปถามเฟียสบอกเฟียสทำอย่างนั้นจริงใช่ไหม
เฟียสอย่างนู้นอย่างนี้จริงไหมเฟียสบอกใช่ครับ
ผมอะเป็นคนพาขึ้นไปเองเพราะว่าทางฝั่งผู้หญิงเนี่ย
เขาลืมกุญแจห้องไว้ก็คือเป็นคีย์การ์ดผมก็ไปถึง
แต่ผมบอกตรงนะผมก็ไม่เข้าใจว่าผมยังงงอยู่
มาแจ้งความผมเรื่องอะไรอืมเพราะจริงจริงแล้วเนี่ย
ผมกับเขาเนี่ยก็มีสัมพันธ์กันอยู่ เอา เอา
ก็เหมือนกับเมื่อวานที่เล่าอะ ทีนี้ปรากฏอะทีนี้มันยังไม่จบ
อืม พอหลังจากนั้นทีมข่าวก็งงนะฮะก็เลยไปถามทางฝั่งของฝ่ายหญิงบ้าง
บอกเอ๊ะเรื่องมันคืออะไรฝ่ายหญิงบอกว่ายอมรับว่าจริง เอ้า
ว่าฉันน่ะเคยครั้งนึงเนี่ยนะในเฟียสเนี่ยเคยเข้าไปในห้อง
ทั้งที่ตอนนั้นน่ะพี่สาวนี่ก็อยู่ด้วยนะแต่อยู่คนละห้องกัน อืม
ในเฟียสเนี่ยก็เหมือนกับพยายามไปแบบลวนลามจนกระทั่งแบบไปล่วงละเมิดทางเพศเธอได้หนึ่งครั้ง
ตัวเธอเองเนี่ยไม่เอาเรื่องครั้งแรกก็เห็นว่าในเฟียสเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดี
แล้วก็เลยมีการพูดคุยกันมาสักพักนึง
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งนึงเนี่ยเมียในเฟียสเนี่ยโทรศัพท์มาหาหรือส่งข้อความมาหา
แล้วตัวผู้หญิงคนนี้ผู้เสียหายเนี่ยเขาจับได้น้ำเนี่ยจับได้ ก็เลยขอเลิกกับเฟียส
ปรากฏเฟียสเนี่ยก็ไม่ยอมก็เนี่ยก็ยังตามมาต่อแยแล้วพยายามจะลากเข้าห้องอีก
เขาก็ไม่ยอมไงคราวนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย แล้วใครจะผิดล่ะ
เฟียสผิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะเฟียสมันจะไปพาเขาเข้าห้องอีกไงเพราะเขาไม่ยุ่งด้วยแล้ว
เพราะเขาจับได้ว่ามีเมียแล้วไงแต่ที่มันพีคกว่านั้นเฟียสให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยบอกว่า
ผมไม่เข้าใจว่าพี่สาวเนี่ยเขาจะมาแจ้งความจับผมทำไม เพราะ
เพราะจริงก็เอาตรงผมก็ได้ทั้งพี่ทั้งน้อง โอ้นี่ไง
ไปกันใหญ่เลยทีเดียว เนี่ย คือเรื่องมันก็เลยงงไปกันใหญ่เลยคราวนี้
หลังจากนั้นเมียของเฟียสปรากฏตัวขึ้น มีคนที่สามอีก
เมียของเฟียสปรากฏตัวขึ้น เฟียสหล่อไหมเธอ
เมียของเฟียสบอกเลยบอกว่าไอ้เฟียสมันเลวมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
จับได้มาครั้งหนึ่งแล้วว่าเฟียสเนี่ยเคยไปมีอะไรแล้วไปคบหากับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายคือน้ำคนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เฟียสมันคนไม่ดีไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ไม่ดีเลย
แต่ให้อภัย เอ้า มันต้องแซ่บเนอะ แต่ให้อภัยเฟียสเพราะเฟียสเนี่ย
เป็นพ่อของลูกแล้วตอนนี้ต้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับทางเฟียสด้วย
นี่ผมไม่ได้เล่าเองนะข่าวมันเป็นแบบนี้จริง
แล้วออกมาทำไมกันก่อนไม่อายเหรอ
เนี่ย ไม่อายเหรอเธอเป็นฉันฉันก็อายนะ

ผมไม่ได้ไปพูดอะไรที่มันนอกเหนือจากข้อเท็จจริงเลยนะ

กลับมาบ้านไปอีกครั้งหนึ่งก็มาแจ้งความว่าโดนข่มขืน

ก็พยายามเลิกแต่ตนเองอะเข้าเข้าเข้าตึก
เข้าห้องไม่ได้จริงๆก็ต้องไปตามเฟียสมานี่แหละ พ
เฟียสขึ้นมาเฟียสน่าจะยังเหมือนกับไม่รู้ตัว
ก็ยังไปกอลอกกอติกไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
ความคุ้นเคย เออแต่ผู้หญิงเขาเขาไม่เล่นด้วยแล้วไงเออ
แล้วปรากฏว่าเขาเลยเรียกเพื่อน ชายขึ้น มาเพราะเพื่อนชายก็บอกเขาผิดสังเกต เออมันก็ เรียกเพื่อนเขาขึ้นมา
ก็เลยขึ้นมา แต่ตัวพี่สาวเนี่ย แต่เข้าใจน้องน้ำได้สุด
ไปแจ้งความแล้วบอกไม่จริงหรอกเขาไม่เชื่อหรอกว่า เฟียสจะเป็นแฟนของน้อง
เพราะเปี๊ยบไปพูดว่าเขาคบหากับน้อง ไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยคือพี่สาวบอกไปพูดอย่างนี้ได้ไงว่าเป็นแฟนของน้อง

มันเฟียสจริงนะแม่เนาะ ก็เนี่ย

แต่เมียแต่เมียพีเอสบอกว่านี่รู้จักสาวสิบแปดมาสองสามเดือนเห็นไหม
ขึ้นมาหาที่ห้องตามปกติเคยมีอะไรกันแล้ว

เห็นไหม

เราไม่รู้สรุปออกมาจะยังไง

เอามีเสียงเฟียสมาค่ะ

รอบนี้พอมันมีคดีความผมก็เลยมาสารภาพกับแฟนอีกทีนึง
ว่าวันนั้นก็หวังว่าจะทำจริง

พอแฟนเข้ามาก็จังหวะออกมาก่อนแล้วก็เจอกัน

เวลาเขาไม่อยู่ผมก็เข้าห้องเขาปกติอยู่แล้วใช่
แต่ว่าต้องออกมายืนยัน
ความบริสุทธิ์ของแฟน
ว่าเขาเคยคุยกันมา

ละครเนี่ยจริงนะแล้วละครจะสร้างกันทำไมวะ

ใช่ไหม ค่ะ โอ้นะ

ทำงี้แต่ให้อภัย ก็เมื่อกี้ไงอย่างน้อยเขาก็เป็นแม่ของเออพ่อของลูกใช่ไหมคะ

เยอะอะ ยอมรับผมเจ้าชู้

เพราะผู้ชายก็ออกมายืนยันเห็นไหมว่า

ไม่อยู่ห้องแต่ไม่ควรล่วงละเมิดทางเพศ

ที่ลักษณะของเฟียสตั้งแต่ขึ้นลิฟต์มาเนี่ย

เนี่ยผู้หญิงก็ไม่ได้รังเกียจ

ฉันว่าเป็นไปได้มั้งงอนกันแล้วง้อกันอะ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

ได้เกิดความสูญเสียแก่ครอบครัวเด็กอย่างเดียวแต่ก็จะทำให้ผู้ที่ทำประมาทเนี่ย
จะต้องถูกดำเนินคดีก็คืออย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะ
อาญาเลยแล้วก็ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งให้ชดใช้ด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยจากการสอบถามนางสาวอารยาค่ะก็มีการเปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ย
มีหน้าที่เป็นครูเวรประจำรถตู้รับส่งเนี่ยแหละค่ะหมายเลขสาม
ก็มีการไปรับน้องจีหุ่นนะคะตั้งแต่เช้าเลยที่บ้าน
ก็คือไปรับตามปกติเนี่ยค่ะปกติเขาจะมีการรับเด็กอยู่สิบคน
แต่เมื่อวานเนี่ยรับมาเจ็ดคนรวมกับน้องจีหุ่นด้วยเนี่ยนะคะ
ภาพนี้ออกเลย ถึงโรงเรียนเนี่ยค่ะเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ก็ยอมรับว่ามันเป็นความประมาทของตัวเองที่เช็คไม่ดี
อันนี้คุณครูเขาบอกนะคะแล้วก็ไม่ได้นับจำนวนเด็ก
แค่ชะโงกหน้าไปดูเฉยเฉยอะค่ะเมื่อเห็นว่าอ้าว
ในรถไม่มีเด็กแล้วก็เลยไม่ได้เช็คอีกรอบนึง
หลังเกิดเหตุตัวเองก็รู้สึกแบบใจหายอยากจะขอโทษครอบครัวของน้องนะคะ
ทีนี้ทางด้านในบุญลือก็บอกว่าตอนเช้าเนี่ย
ขับรถมาส่งเด็กเด็กค่ะแล้วก็เมื่อเด็กลงไปเสร็จแล้วเนี่ย
ก็เอารถไปจอดในที่จอดมารู้อีกทีก็คือสี่โมงเย็นนะคะ
ก็คือเตรียมที่จะไปรับเอาเด็กเนี่ยขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านไปส่ง
ครูพี่เลี้ยงจะพาเด็กอนุบาลมาขึ้นรถพอเปิดมาถึงปั๊บเอ้า
เห็นน้องนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนั้นนะคะก็เรียกน้องไม่มีการตอบสนองแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็บอกว่ายืนยันว่าครูเวรเนี่ยได้บอกกับตนเองว่า
เด็กลงจากรถหมดแล้วพอถึงลานจอดตัวเองก็เลย
เช็คก็คือมีการก้มลงไปมองอะค่ะคือเขาบอกว่าเขาเนี่ย
มองดูเพื่อจะตรวจความเรียบร้อยแต่ไม่เห็นใครเลย
ก็เลยไปสอนตามปกติ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานจากรถตู้นะคะ
เพื่อที่จะเอาไปประกอบกับสำนวนโดยผลชนสูตรทางแพทย์ระบุเลยค่ะ
น้องขาดอากาศหายใจส่วนผลชนสูตรอย่างละเอียดต้องรอผลจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องใช้เวลาประมาณสามถึงเจ็ดวัน คือสิ่งที่คุณแม่เขาตั้งข้อสังเกตหรือตั้งข้อสงสัยเนี่ยก็คือมีหนึ่งนะฮะ
คือน้องจีหุ่นเนี่ยอายุเจ็ดขวบกว่าแล้วจะแปดขวบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ตัวน้องเองเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้ในการที่จะเปิดประตูหรืออะไรก็แล้ว
แต่ที่สำคัญรถคันนี้ไม่ได้ล็อกด้วยนะฮะ เพราะทางฝั่งคนขับที่เป็นครูคนหนึ่งเนี่ย ค่ะ
ชื่อบุญลือขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเพราะว่าวันนี้ได้มีโอกาสเอ่อ
ฟังทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ย คือครูเนี่ยบอกว่า ผมน่ะไม่ได้ล็อกประตูรถ
เพราะว่าทางผอเนี่ยไปออกมาตรการเลยว่าไม่ต้องล็อกรถเวลาจอดรถ นะฮะ
ทีเนี้ยเอ่อกระจกเองเนี่ยก็ใส แล้วตรงจุดที่เอารถไปจอดเนี่ย
ตรงนั้นมันเป็นเหมือนโรงจอดรถแล้วมีรถบัสอีกสามคัน
แล้วก็มีคนขับรถบัสอยู่แถวนั้นด้วย นะฮะเป็นรถบัสของโรงเรียน
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าคุณแม่ก็เลยสงสัยว่า
แล้วถ้าเกิดน้องจีคุณจะออกมา น้องเจ็ดขวบกว่าเปิดประตูได้แล้ว
หรือจะไปบีบแตรรถก็ได้ ใช่ นะฮะหรือว่าเอ่อน้องจะเอ่อ
เพราะคนแถวนั้นก็น่าจะเห็นเพราะมีคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตเบื้องต้นวันนี้ทางฝั่งคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ย
พาตัวน้องเองเนี่ยมาชนสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
นะครับก็เบื้องต้นออกมาผลชนสูตรเนี่ยนะครับ
ก็คือระบบเลือดเนี่ยล้มเหลวระบบไหลเวียนของเลือดล้มเหลวค่ะ
แล้วก็สองเนี่ยที่มีเลือดออกที่ปากคือบอกว่าฮิสโตรกนะครับ
แต่ว่าในเชิงลึกนะฮะในเชิงลึกเนี่ยนะครับ
อีกประมาณสักเดือนหนึ่งหรือสี่สิบห้าวันข้างหน้า
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีขั้นมีตอนในการนั่น
แต่ว่าคุณรู้สึกว่าวันนี้ตอนช่วงก่อนที่ผมจะมาถึงที่เนี่ย
ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางทางคุณแม่กับคุณป้าของน้องอืม
ก็บอกว่า ยังอยากจะเก็บศพไว้ก่อน นะฮะ
แล้วก็อยากจะให้ทางสถาบัน นิติวิทยาศาสตร์ของทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอยากให้ทั้งสองสถาบันเนี่ย
ตรวจสอบให้ตรงกันว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงค่ะนะฮะทีเนี้ยประเด็นถัดมาก็คือว่า
ในมุมของครูนะฮะซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงอันนี้อันนี้อันนี้น่าตำหนิ
คือถ้าภาษาชาวบ้านต้องเรียกว่าหน้าด่า คือมันไม่แฟร์กับเด็ก
เพราะว่าคือระยะทางนะฮะจากบ้านของน้องมาถึงที่โรงเรียนเนี่ย
ใช้ระยะทางเนี่ยนะไม่เกินสิบนาที มันประมาณ สองสาม กิโลเอง
เขาว่าอย่างนั้นนะ ที่วันนี้ผมพูดคุยมาเนี่ย ไม่เกินสิบนาที
ไม่สองสามกิโลไม่ใช่มันไม่ไกลอะเอางี้เนี่ยรถเมย์ไม่ไกลอะ
เขาบอกว่าน้องเนี่ยตอนแรกอะนั่งอยู่ที่เบาะด้านหน้า แถวที่สอง
เสร็จแล้วปุ๊บปรากฏว่า พอไปรับเด็กเตรียมอนุบาลขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ก็เลยให้น้องเนี่ยไปนั่งข้างหลัง แล้วครูเองเนี่ยก็นั่งอยู่ที่เบาะ ข้างหลังแถวหลัง
อันอันอันอันที่สองนะ คือเบาะเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
สี่แถวนะข้างหลังอะ เนี่ย มันจะมีแถวหน้าเห็นไหมที่นั่งครู
ที่เขียนที่นั่งครูเนี่ยนะเอ่อแล้วก็ที่นั่งเด็ก เห็นไหม
ตอนแรกเด็กนั่งคนนี้ตรงนี้แล้วตอนหลังก็ย้ายไปตรงนู้น
เห็นไหมที่เป็นที่สองอะ เออ แล้วครูเนี่ยมานั่งข้างหลังนั้นด้วยนะ
ครูเนี่ยจริงจริงย้ายมานั่งแถวเบาะที่สองด้วยนะค่ะรู้สึกว่าอืม
แล้วคือ ไม่ได้หันไปดูเด็กคือเขาบอกเขาหันไปดู
แต่ไม่ได้นับไม่ได้อะไรเลยเหรอ อืม คือคนอาจจะแปลกใจจริงจริง
ตัวเล็กมากนะน้องก็ ใช่น้องสูงแล้วอืม เด็กโตแล้ว
มายูอะเท่าน้องเลยเจ็ดขวบกว่าจะแปดขวบ อายุเท่าจีฮุนเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ประเมินจากลูกสาวตัวเองนะ ผมเชื่อว่า
มายูก็เปิดประตูได้ อืมประตูรถหรืออะไรอย่างเงี้ย
เด็กที่เคยแบบขึ้นแล้วจะเปิดได้จะรู้ ไอ้ตรงเนี้ยผมก็ยังข้องใจนะ
หรือประตูหลังมันจะหนักเหรอมันยังไงอะมันแต่น้องก็สามารถปีนไปข้างหน้าได้
เพราะรถมันไม่ได้มีอะไรบังไงมันมันปีนไปที่ไปที่เบาะหน้าได้แล้วเปิดประตูหรือบีบแตรอะไรก็ได้อะไรเงี้ย อืม อืม
เด็กก็ไม่ได้เล็กเล็กมากเพราะจริงจริงเจ็ดขวบไง
สถิติเราเห็นนะสอง เออนี่เขาเจ็ดขวบ รู้เรื่องสิ เข้ามายูรู้เรื่อง
แล้วตอนเช้าไปรับเจ็ดโมงกว่า พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับไปที่โรงเรียน ค่ะ
พอไปถึงโรงเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จอดพอจอดเสร็จปุ๊บหน้าอาคารแล้วก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ยลง
รู้สึกจะลงไปหกคนมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ประมาณหกคนหรืออะไรเงี้ย
เสร็จปุ๊บรถเนี่ย ก็ไป ครูที่ขับรถก็เลยบอกว่า
ครูที่ขับรถก็บอกมาบอกว่า ครูพี่เลี้ยงบอกว่า ไปได้เลยหมดแล้ว
เขาก็ไปจอดไปจอดในที่ลงเป็นโรงจอดรถเอาหน้าเขาบอกเอาหน้าทิ่มเข้าไป อืม
แล้วด้านสองข้างเลยก็เป็นรถบัสเป็นรถบัสของโรงเรียน
เสร็จแล้วพอตอนเย็นประมาณสี่โมงเนี่ยโรงเรียนมันเลิก ค่ะ
แต่ว่าตัวน้องจีหุ่นเนี่ยยังไม่ได้กลับนะ จีหุ่นเนี่ยถ้าจะกลับเนี่ย
คือกลับประมาณห้าโมงเพราะว่าเขาจะเรียนพิเศษต่อ อืม
แต่ตอนสี่โมงเนี่ยถามว่าทำไมต้องเอารถคันนี้ ออกมาอีกก็เพราะว่าเขาต้องไปรับเด็กที่เป็นเด็กเตรียมอนุบาล
อืม เพื่อที่จะไปส่งส่งรอบแรก ทีเนี้ยคนที่จะขับเนี่ย
ก็ต้องเอารถไม่ได้มาเอารถที่ตรงจุดจอดนะ เขาคนที่เอารถจากจุดจอดไปคือคนขับรถบัส
แล้วจะเอารถคันนี้รถตู้คันนี้ที่ทางฝั่งครูบุญบุญอะไรเนี่ย เอาไปจอดให้
พอไปจอดให้เสร็จปุ๊บเนี่ยครูก็ถึงจะมาเอามาเอารถ
ตรงนี้แหละพอมาเปิดประตูปุ๊บปรากฏว่าคนที่ขับรถบัสขึ้นไปก็ไม่เห็นนะ
แต่คนที่เห็นน่ะคือครูรอบที่จะเปิดประตูแล้วก็จะพาเด็กเตรียมเตรียมอนุบาลไปส่งบ้านถึงไปเจอ อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่น่าด่าและน่าตำหนิมากก็คือครูประจำชั้น คือผมไม่รู้ผมพูดแล้ว เพราะ
ต้องมีการตรวจสอบว่าเด็กในห้องเนี่ยมาครบไหม
ถ้ามาไม่ครบเนี่ยจะต้องนี่เป็นโรงแรมเอกชนนะ
สำคัญนะเอกชนนะไม่ใช่รัฐบาลเอกชนนะต้องต้องเน้นคำนี้นะ
คุณมีหน้าที่ต้องโทรกลับไปถามหรือเช็คกลับไปทางที่ผู้ปกครองว่า
วันนี้เด็กขาดเรื่องอะไรเพราะทางฝั่งแม่ของจีฮุนเขาบอกเลยว่าใช่
ทุกครั้งที่ลูกเขาขาดเรียนหรือไม่ได้ไปเรียน
แม่เนี่ยจะส่งข้อความไปหาครูตลอด วันนี้จีฮุนลานะคะ
อ่าไม่ได้ไปนะครูบอก ได้ค่ะ เขาก็จะส่งใหม่ๆว่า เพราะเป็นโรงพยาบาลเอกชน
สมมุติบางวันก็บอกว่าวันนี้ต้องขอกลับเร็วหน่อยนะคะ
เพราะเดี๋ยวต้องพาจีฮุนไปเจอญาติญาตินะคะ อะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งไปตลอด
ครั้งนี้เขาไม่ได้ส่งเพราะเขาไม่ได้ลาเพราะฉะนั้นครูเนี่ย
เป็นครูก็ต้องมีไหวพลิบมีปฏิพันธ์ว่า ทุกครั้งที่เด็กขาดเนี่ย
แม่เขาจะส่งไปบอกแสดงว่าครั้งนี้แม่ไม่ได้ส่งไปบอก
แสดงว่าเด็กเข้ามาเรียนแต่เขาหายไป คุณน่ะต้องถามกลับไปหาผู้ปกครองเขาว่าเด็กหายไปไหน ต้องเอกใจ
อืม แต่นี่คือคุณไม่ถามอะไรเขาเลย เสร็จปุ๊บเขาไปหาที่บ้านตอนเย็นห้าโมงเย็นเนี่ย
ครูประจำชั้นครูอะไรไปนั่นที่บ้านเขานะเสร็จถึงไปผึงไงไปพูดแบบว่า
ถามคำแรกน้องมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ไปถามประโยคนี้กับคุณแม่เขา
ไปถามอย่างนี้ได้ยังไงเป็นครูหรือเปล่า มันไม่ควรไปถามคำนี้กับเขา
เพราะลูกเขาตายอยู่กับคุณ คุณจะไปพูดคำนี้ได้ยังไง คุณเหมือนเหมือนกับพยายามจะแบบ ออกความ
ความผิดมันไม่ใช่ของกูอะไรอย่างเงี้ยลูกคุณมีแบบโรคอะไรประจำตัวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้เหรอมันไม่ใช่ คุณต้องแจ้ง คุณเจอปุ๊บคุณต้องโทรหาพ่อแม่เขาเลย ประจำตัว
ไม่ใช่ว่าคุณจะไปคุยกับผอก่อนอีกประมาณสักสี่สิบนาทีสามสิบนาที
แล้วค่อยแบบยกขยงกันไปอืมแล้วไปถึงไปพูดคำนี้เนี่ย
มันใช้ได้ที่ไหนอะ มันก็ต้องไปพูดดิว่าเออมันคืออะไร
ถูกป่ะ แล้วที่สำคัญครูประจำชั้นพ่อก็ถามบอกว่า ใช่คุณแม่
แม่เขาถามว่าทำไมถึงไม่โทรกลับมาเช็คว่าลูกเขาไม่ได้ว่าลูกอะ
ไม่ได้ไปเรียนเหรอหรืออะไรครูประจำชั้นตอบว่าไงรู้ไหม
ครูประจำชั้นตอบว่า อ๋อไม่ได้สงสัยเพราะว่า ลูกคุณขาดบ่อย
ไว้ นั่นแหละด้วยครูตอบคำถามเอาจริงนะเกินเหตุ ขาดเรียนบ่อย
แม่เขาตอบกลับมาเลยบอกว่าคุณเป็นครูคุณตอบอย่างนี้ได้ยังไง อืม เนี่ย
ตอบไปได้ยังไงอะ แล้วที่สำคัญไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะ
โคตรสำคัญเพราะว่าสุดท้ายพอมีเรื่องทีงล้อมคอก
มีเรื่องทิ้งล้อมคอกทีเรื่องเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
แล้วก็เกิดขึ้นทุกครั้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะในแต่ละครั้งที่มีข่าวว่าเด็กตายเพื่อถูกอยู่ในรถเนี่ย
มีการนำเสนอข่าวไป แต่เวลาบทลงโทษเนี่ย
ไม่เคยมีการนำเสนอกันออกมา ไม่มีเคยไม่ได้ตามข่าวกันว่าไอ้คนนี้
คนขับรถตู้คนนี้ครูคนนี้มันโดนโทษอะไรยังไงบ้าง
พอไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่องมันก็หายไปแล้วมันก็เกิดขึ้นอีก
แต่เมื่อไหร่ที่มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการลงโทษชัดเจนให้คนได้รู้ว่า
เขาโดนแบบนี้นะครั้งต่อไปมันจะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูว่ามึงทำอย่างนี้กันไม่ได้
ถูกป่ะแต่นี่คุณเคยเห็นเหรอคุณรู้เหรอครั้งที่ก่อนเคสเนี้ย
รู้ไหมว่าคนขับรถตู้โดนอะไรบ้างไม่รู้เลย
พี่เลี้ยงโดนอะไรบ้างไม่มีใครรู้ มันก็หายกลืนหายกันไป
ใช่ วันนี้ที่พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออ่าโอเค
โรงเรียนหลายโรงเรียนก็คือมาสอนเด็ก เป็นมาสอนให้ให้น้อง ว่า
หาวิธีเอาตัวรอดถ้าเกิดว่าคุณติดอยู่ในรถยังไงก็คือมันเป็นแบบนั้น
หลายโรงเรียนค่ะวันนี้มีการสอนเด็กเด็ก มัน มันเกินไป มันเป็นเรื่องที่มัน มันตลกอะ
แล้วโรงเรียนเอกชนนะ สอบถามไปทาง แม่เขาบอกว่าเขาก็ ให้ลูกไปอยู่โรงเรียนแบบ
สอบถามไปทาง ลองไปถามเนี่ยไปถามกระทรวงศึกษาสิเขาก็จะต้องตอบว่าอ๋อ
โรงเรียนเอกชนกับทางฝั่งของกระทรวงมันจะมีเส้นกั้นอยู่นิด
มีเส้นบางที่แบบว่าเขาก็จะดูแลตัวเขาเองไปสั่งอะไรไม่ได้มาก
พอโทรไปเรื่องของ อะไรนะสมาคมโรงเรียนเอกชนต่างๆนานาก็ต้องประชุมก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีการออกมาตรการ
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับบางท่านที่เป็น หัวหน้าเป็นประธานอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็บอกมาเป็นดรผมจำชื่อไม่ได้ท่านก็บอกว่า
เรื่องนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมแล้วก็

ครูคนนี้จะต้องแบบถูกแบบพักงานหรือให้ออกเลย

มันจะต้องมีมาตรการหรือมีบทลงโทษ

หรือไม่แม้กระทั่งคนต่อไปที่มีคนขับรถตู้
จะเป็นครูเป็นใครเป็นอะไรก็แล้วแต่

ต้องได้ต้องได้รู้บทลงโทษจริงว่า
เขาทำอย่างนี้กับคุณจริงๆนะถ้าคุณไปละเลยแบบนี้

แค่คุณหันกลับไปแล้วไปนับหน่อย

อย่าลืมนะเมื่อกี้ที่ผมพูดไปอะ

เบาะแรกถูกไหมต้องคนเดียว
เนี่ยคนเดียวนะเสร็จแล้วไป
รับเด็กเตรียมเตรียมอนุบาล

แต่ตอนลงมาคุณจะจำไม่ได้หรือว่าคุณให้เด็กคนนั้นไปนั่งข้างหลัง

เพราะเขารับมาแค่เจ็ดคนเองเอาจริงบนรถน่ะ

เจ็ดคนอะอืมแหม่มันแล้วก็
ตัวเล็กอะเราเบรกกันสักหน่อย
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก

นี้ซะหน่อยอะพรุ่งนี้พรุ่งนี้แล้ว
คนแชร์กันอะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมุติจิ้งจกทักเอ้ย

ถ้าไปทำบุญแล้วงูผ่านหน้ารถเนี่ย
จกทักไม่นะพี่นะ มันร้องกันทั้งวันเลยอะ จิ้งจกทักมันทัก แต่ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งน้ำท่วมบางทีมันก็ทักมาเรื่อยเหมือนกัน
งูมันก็ขึ้นมาอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะช่วงน้ำท่วมยังไงงูมันก็ขึ้น งูมันก็ออกแล้วนะ

พี่มดพูดเลขอะไรนะคะคุณรถเมย์เมื่อวานพูดเลข

เขาบอกไอ้เราก็นึกว่าจิ้งจกตกใส่หัว
ปรากฏที่ไหนได้พญานาคน้อยนี่เอง

อุ้ยอยากเขียวมาก น่ารักเลยพี่หนุ่ม
พี่มดเขาชอบ น่ารักจังเลยว่ะ หางแดง มันสวย
สวยสิเธอฉันอยากเอามาเลี้ยงในต้นมะม่วงฉัน
งูเขียวหางแดงอะไรเรามันขวางไหม

เขาเรียกหูเขียวหางไหม้หูเขียวหางแดงมันเฮีย
อีหนุ่มอ่านไม่เป็นหรอกหางแดงซะด้วยน่ะ
งูเขียวหางไหม้แต่ถ้าเฮียน่ะมีเฮียหางแดง
จริง เนาะ ปรากฏว่าก็มีคนมาช่วยกันตีเนี่ยสองสอง
ว่ะทำไมอะเลขนั้นหรือมันขดเป็นอันนั้นเหรอ?
ซึ่งนายชัยยาสุพนามอายุห้าสิบปีเนี่ยเขาเป็นคนเพชรบูรณ์
เขาบอกว่าเคยมีงูเขียวมานอนขดอยู่หน้าบ้านเนี่ยซึ่งตนเนี่ย
ก็ถูกรางวัลงวดสิบหกสิงหาคมมาแล้วนะอืมแต่ตอนนี้น้ำมันท่วมไง
งูมันก็ออกด้วยเนาะมาคราวนี้มาเจอตกใส่หัวเลย
ทีแรกคิดว่าเป็นจิ้งจกแต่เมื่อเอาไฟส่องดูอุ้ยตกใจ
งูเขียวหางไหม้ก็เอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายเอาไว้
สำหรับตนเชื่อว่างูเขียวคงมาให้โชคเหมือนงวดที่แล้วแหละก็ไม่พลาดที่จะเอาเลขอายุตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงดวงด้วย

ก็เลขสองเลขเจ็ดข้างบน

ก็ยังไปถ่ายรูปนะถ้าเป็นเราเราวิ่งแล้วนะ

ไม่แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่อ่านข่าว
เรื่องของทางฝั่งพี่น้อง

ล่าสุดเนี่ยเขามีคนส่งเข้ามานะมีข่าวเข่าลงกันนะบอกว่า
เหมือนแบบพี่น้องเนี่ยเขาโต้แล้วนะเขาบอกว่าเขาไม่เคยคบด้วย
แต่ตัวน้องอะยอมรับไปแล้ววันนี้คำสัมภาษณ์อะมี
ว่าเคยเหมือนกับเคยเคยมีอะไรกันแต่คงไม่ได้คบกันไง

ฉันว่าเงียบดีกว่าไม่อยากให้คนก็ไปอะไรกันอีกแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้มีรายงานนะครับเรื่องของ
ซึ่งเป็นทหารรับใช้ในบ้านเนี่ยนะล่าสุดนะฮะ

อืม เนี่ยนะฮะ ฐานกระทำความผิดร้ายแรงแล้วก็ เรียกเข้าพบแล้วนะ
ต้องหาคดีร้ายแรงนะครับ
ใช่วันนี้สวสวจะต้องโดนสอบแล้ว

แล้วเธอ ก็ไม่ก็มีหงอกอะไรก็แหม จริงเหรอ พ่อคุณยังผมสีดำอยู่เลยเหรอ เอานี่เอานี่ไปเอาอะไรโอนี่ไปก่อน
พูอะที่แบบเขาอยากได้เขาไปซื้อฉันบอกเออเดี๋ยวส่งไปให้

ตลาดอีหนุ่มมาก อืม ไม่เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ เออ จะส่ง
ตามไป อะ เขาบอก เห็นทำไมผมไอ้หนุ่มมันดำ ขนาดนั้นทำไมเขาไม่ส่งมาให้พ่อบ้างใช้บ้างวะเอาดี เอสไอก่อน
นี่ไงใช้นี่ไลโอเออ
ผมถึงได้ดำอย่างนี้นี่เริ่มงอกเลยต้องไปโกรกอีกแล้ว

เตรียมจะเรียกผู้ต้องหาสิบหกราย
มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการ
ในสำนวนคดีกลุ่มผู้ต้องหาสิบหกคน

กับคุณใบเตยค่ะนักร้องชื่อดังอยู่ด้วย

บางรายมีการเดินทางออกไปต่างประเทศนะคะ

พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจะต้องเรียกมาชี้แจงสาเหตุตามขั้นตอนอยู่แล้ว
เข้าไปที่บัญชีแม่ถูกต้องไหมฮะ
มีนักร้องบ่อใบไม้ไปเอาเงินมาสองล้านบาท
ไม่ใช่ใบเตยไม่ใช่ใบเตย

พี่ผมไม่ได้ไปเอาของเขามา
แต่แบบว่าเอาจริงแล้วเนี่ย
ตอนนั้นแม่ไม่มีใครรู้หรอกว่าแม่เป็นคนที่

แล้วตอนนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่าง
มันก็มีแบบว่าหลักฐานมันมีถึงแม้กระทั่งสัญญากู้ยืมอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็พยายามไปหาว่านักร้องบอใบไม้คือใครแรกถูกไหม

จริงแล้วไม่ใช่คุณใบเตยอันนั้นในกรณีนั้นถูกไหม

ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกัน
เอาเงินมาชดใช้ให้พนักงานทั้งหมดสามสิบสองล้านบาท
พวกเราที่เคยไปทำงานที่ตึกนั้นก็แอบเศร้ากันอยู่เหมือนกันเนาะ
เค
นะครับก็ล่าสุดมียังไงนะ
เขาบอกว่าด่วนสารออกหมายจับทนายเดชากับนักข่าว
คดีไลฟ์หมินคุณอัจฉริยะปมคดีคุณแตงโมเสียชีวิตค่ะ
คนก็ถามเข้ามาว่านักข่าวคนนั้นน่ะใช่พี่หรือเปล่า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

นักข่าวบันเทิงเป็นชื่อช่องช่องหนึ่ง
ค่ะ ข้อหาก็คือหมิน

เอาอีไม่ใช่แอนนาไม่ใช่เหรอ

คือข้อหาของเขาก็คือหมินคุณอัจฉริยะ
หลังนักข่าวไลฟ์แล้วก็ได้วีดีโอคอล

กับเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่ะ

แล้วก็ครอบครัวทำให้ได้รับความเสียหาย

พอไม่ได้รับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยออกหมายจับ
กี่ครั้งพี่สองครั้งคือถ้าออกหมายเรียกตำรวจจะออกหมายเรียกสองครั้ง
ถ้าสองครั้งไม่มา ก็จะเป็น หมายจับก็เป็น หมายจับ
อันนี้สารจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ไม่อันนี้เป็นเป็นเป็นตำรวจสพ.
เป็นตำรวจที่พระประแดง อ๋อ สมุทรปราการนี่แหละ
เป็นตำรวจที่พระประแดงนะอะโอเค
ค่ะนะครับเอาละพรุ่งนี้เจอกันของรถทรงชาตินะฮะ
วันนี้ไปเจอกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อสวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม